เอาล่ะคุณผู้ชมเราไปดูคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลกันหน่อยนะคะ

คาดว่าสาเหตุก็คงเป็นเรื่องของผิดใจกัน

คลิปนี้นะคะก็ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชาวลำปางคนนึงนี่แหละค่ะ

เราต้องเบลอนะเพราะว่าเบลอทั้งใบหน้าด้วยแล้วก็
แต่ว่าเราก็จะเห็นแหละลักษณะของการทำร้ายร่างกายนี่โหดเหมือนกันนะ

ภาพนี้คลิปนี้นะคะความยาวกว่าสามนาที
หลังจากที่โพสต์คลิปลงไปแล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะ
บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเหตุการณ์ของวัยรุ่นหญิงสองคน
ตบตีทำร้ายร่างกายกันคนนึงเนี่ยสู้ไม่ได้นอนอยู่กับพื้นเลย
ส่วนอีกคนนึงนะคะทั้งใช้เท้าเหยียบลงไปที่ตัว
แล้วก็ยังมีการนั่งคร่อมกระชากผมตบตีใช้เท้าเตะ
ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่นอนอยู่แล้วสู้ไม่ไหวเนี่ยต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ในคลิปเนี่ยนะคะพอจับใจความการสนทนาได้
ก็คือว่าสาเหตุที่ตบตีกันเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องการหึงหวงผู้ชาย
พอทั้งคู่มาเจอกันก็เลยทะเลาะวิวาสตบตีกันแบบนี้นะคะ
หลังคลิปถูกโพสต์ออกมาผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้เร่งตรวจสอบเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ว่าเป็นใครแล้วก็จะต้องดำเนินคดีเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วย
ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณสวนสาธารณะ
ริมแม่น้ำวังเขตตำบลวังเหนืออำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะคะ ครับ
คนโพสต์ก็บอกว่าทำไมสาวลำปางแน่แต่